ส่วนที่สุรินทร์เองคุณผู้ชมก็อ่วมเหมือนกันนะ เพราะว่ายังเจออิทธิพลจากโนรูมา ค่ะ
ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันครับน้ำป่ามันก็หลากหลากท่วมถนนแปดเลนนะคุณผู้ชมฮะ
น้ำเป็นปื้นไปหมดแบบนี้เลยเหรอ จะเป็นทะเลอยู่แล้วคุณผู้ชม
แล้วคือนี่ขนาดแปดเลนอะนิสันมาร์ชใจพี่สู้มากเลยเหรอ?
ยังพอขับได้นะเพียงแต่ว่าเวลาเจอรถใหญ่
วนมาจากอีกฝั่งหนึ่งคลื่นมันมาไงคุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ
คลื่นน้ำก็ซัดเข้ามาซัดเข้ามาเนี่ยขับได้แค่เลนขวาสุดเท่านั้น

แต่ก็เห็นนะว่ารถใหญ่เขาก็ค่อยขับนะคุณผู้ชม
แต่ด้วยความใหญ่ของรถคลื่นก็เลยเป็นแบบนี้เลยครับ
เกือบซัดรถคันที่อยู่ฝั่งนี้ไปเหมือนกัน
ก็ต้องลุ้นกันไปคุณผู้ชมถ่ายไปลุ้นไปว่าจะรอดตลอดฝั่งหรือเปล่า
สุดท้ายครับก็ลุยน้ำผ่านไปได้ด้วยดี
เจ้าของคลิปเนี่ยก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แชร์ประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งเคยเสี่ยงตาย
เพราะขับรถลุยน้ำท่วมมา
มีข้อความว่าถนนยี่สิบสี่สังขะไม่น่าเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้เลย

โชคดีมากที่ผ่านมาได้ต่อไปจะไม่ไปทำอะไรเสี่ยงแบบนี้อีกแล้ว

มาจาก ฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ครับ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วโอ้ เรียบร้อยแล้
ประกอบกับมีโนรูเข้ามาด้วยทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องเลย
มันก็มีมวลน้ำสะสมสะสมจากเทือกเขาพนมดงรัก
ชายแดนไทยกัมพูชาท่วมถนนแล้วก็ท่วมบ้านเรือน

นี่เป็นถนนทางหลวงสาย ยี่สิบสี่ อำเภอสังขะที่สุรินทร์ครับ